เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงจะต้องไปสำรวจเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ

ขยบมาที่สุราชธานีนะคะสองอำเภอ

แล้วก็อีกอำเภอหนึ่งก็คือกาญจนดิต
ตอนนี้ก็มีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมากเลยนะคะ

เรื่องนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราชธานี
นายวิชวุฒิจินโตพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และจิตอาสาก็นำถุงยางชีพไปมอบให้กับประชาชนที่บ้านห้วยด่านหมู่หก
ตำบลช้างซ้ายอำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
หลังจากถูกน้ำป่าหลากเข้าท่วมบ้านเรือน
ถนนภายในหมู่บ้านนั้นถูกตัดขาดหลายเส้นทางสวนยางพาราก็ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่าตำบลช้างซ้ายนั้นเป็นพื้นที่รับน้ำจากตำบลพลายวาดตำบลป่าร่อนและตำบลกรูด
ซึ่งจนถึงขณะนี้ค่ะมีน้ำหลากเข้าท่วมแล้วแปดหมู่บ้านนะคะ
ประกอบด้วยหมู่ที่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่ห้าหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่เก้าและหมู่สิบเอ็ด
ระดับน้ำท่วมสูงเฉลี่ยแล้ว ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือนนะคะ
ส่วนที่อำเภอกเกาะสมุยก็ยังคงมีฝนตกลงมาเป็นระยะแต่เพราะว่ากระแสลมนั้นเริ่มอ่อนกำลังลงค่ะ
ทำให้ท่าอากาศยานานาชาติเกาะสมุยกลับมาให้บริการตามปกติแล้วนะคะ
แล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาใช้เป็นใช้บริการเป็นจำนวนมากและส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย
โดยวันนี้ท่าอากาศยานานาชาติเกาะสมุยจะมีเที่ยวบินขึ้นลง หกสิบเจ็ด เที่ยวบิน
คาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางตลอดทั้งวันกว่า เจ็ดพัน คนด้วย
ส่วนผู้ประกอบการเรือเฟอรี่นะคะตอนนี้เปิดให้บริการตามปกติแล้ว
โดยรับส่งผู้โดยสารจากท่าเทียบเรืออำเภอดอนศักดิ์ไปยังท่าเทียบเรือโดยสารอำเภอกเกาะสมุย
เที่ยวแรกให้บริการไปเวลาสิบสองนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
สุราธานีมีเกาะแก่งแหล่งท่องเที่ยวมากมายสมุยพงันเกาะเต่า
ก่อนหน้านี้เรารายงานข่าวไปเกี่ยวกับเรื่องของการอบพยพนักท่องเที่ยวออกจากพื้นที่เกาะสมุย

ตอนนี้หลังจากพายุพัดผ่านไปแล้วก็สถานการณ์คลี่คลายนะครับ
ก็ต้องไปสำรวจตรวจสอบจุดชมวิวไปดูชายหาดไปดูเรือเฟอรี่
แล้วก็ไปดูเรื่องของการบินนั่นเองนะครับ